มาดูเรื่องนี้กันต่อที่สุราธานีครับ
ที่น้องเจ็ดขวบเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าเลือดออกตามตัว

เกิดขึ้นกับนะฮะน้องอายุเจ็ดขวบนะครับอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะ
ในพื้นที่ตะบนตลาดอำเภอเมืองสุราธานี

สะดือด้วย ใช่ ทุก อย่างเลยเล็บลบหูฝ่ามือหมดอะค่ะ เนี่ย โอ๊ยออก ทุกส่วนเลยอะ ฮะ
คือน้องมีอาการผิดปกติครับ
เลือดออกตามผิวหนังตามจุดต่างโดยไม่ทราบสาเหตุ
นางสาวพิมพการโคตรพักดีอายุยี่สิบเจ็ดปี

ก่อนหน้านี้เนี่ยน้องแพรวานะเป็นเด็กร่าเริงนะฮะ

แต่จู่มีรอยช้ำตามร่างกาย

ล่าสุดครับเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนนะครับ
ที่ผ่านมานะครับมีเลือดออกจากจมูก

หมอก็ให้ความเห็นบอกว่าอาจจะเป็นโรคฤทธิ์สีดวงจมูก

กระทั่งช่วงดึกของวันที่แปดเมษายนครับ
แพรวาก็มีอาการเลือดออกที่จมูกตาหูผิวหนัง

แต่ไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกปวดนะ
ก็เลยพาไปหาหมออีกครั้งนะครับ
พอไปหาหมอตรวจอย่างละเอียด
มีผลเลือดเป็นปกติทุกอย่าง
จึงให้วิตามินมารับประทาน

หมอระบุว่าอาการของแพรวา
อาจจะเกิดจากโรคเหงื่อออกเป็นเลือดครับ

เดี๋ยวหมอจะนัดมาตรวจอาการอีกครั้ง

แม่ของน้องแพรวาเล่าบอกว่าวันที่หนึ่งเมษายน
ที่ผ่านมานะพาน้องไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า

นะฮะแล้วกังวลกับโรคประหลาดนี้ด้วย
วิงวอนนะฮะหมอผู้เชี่ยวชาญ

วิทยาศาสตร์แล้วศัยศาสตร์ด้วย

พอกลางคืนมาออกตาออกหู
แล้วพอเช้าของอีกวันหนึ่งก็คือตามตรงอื่นตามมาด้วย
ตามรูขุมขนเลยอะใช่ค่ะแต่น้องไม่มีแผลอืม

แต่ว่าจะรู้สึกเจ็บแสบ
แต่ว่าพอมันออกแล้วแล้วมันมาออกซ้ำอีก

แต่ถ้าพอไปออกที่ใหม่เขาจะเจ็บจะแสบ
ว่าถ้าช่วงนี้ที่ว่าออกที่ตาเขาก็จะแสบตาตลอด
หนูทักไปหนูบอกว่าหนูขอปรึกษา

แล้วหนูบอกว่าเนี่ยค่ะน้องเลือดออกเลือดออกอยู่ก็คือเลือดออกเอง
แล้วก็แกก็เลยถามว่าแล้วน้องได้ไปโรงพยาบาลหรือยัง
น้องเป็นเมื่อไหร่แล้วก็หนูบอกน้องไปแล้ว
ผลเลือดก็คือปกติค่ะแล้วแกก็เลยโทรมา
แล้วก็แกบอกว่าถ้าแกให้ให้นักข่าวเข้ามาช่วยประสานงานได้ไหม
เพราะว่าเผื่อบางทีเขาจะได้ส่งให้หมอที่ว่าเก่ง
ช่วยเข้ามาดูแลน้องค่ะ
คุณผู้ชมฮะตอนที่ผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์แม่อยู่นี่

อีกมือนึงก็มีทิชชู่เปียกอยู่
นี่แหละครับออกมาให้เห็นแบบนี้เลย
แล้วมันเหมือนกับมันปุดออกมาแบบนี้
นี่จะพร้อมจะซึมออกมาตลอดเวลา
ออกตามรูขุมขนอะไรอย่างนี้